ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับคุณโมคือคุณเพื่อนสนิทคุณแตงโมนะคะ
ขณะที่ได้พาแตงโมไปเปิดโลกใหม่ดูการประกวดนางงามด้วยนะคะ
ไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ ฉันว่า ทุกคนแบบว่าเลิศปีนี้คือสวยเยอะมาก

ฉันเชียร์ ไม่บอกเวเนเว
นี่ค่ะคุณแอนนาทีวีภูเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
โพสต์คลิปนี้ไว้ใน เฟซ บุ๊กระบุ ข้อความ ว่า ปี นี้คือฝุ่นเยอะ มาก
นางสอนว่าต้องพูดว่ายังไงเราก็ไม่รู้จะสอนอะไร
เราเองยังไม่เก่งยังงูงูปลาปลาเลยบอกว่า
ถ้าถามอะไรเธอจำไว้นะเวเนฟิลิปปินส์พูดไปเลย
นางก็พูดทุกรอบจริงปีที่แล้วเนี่ยโมไปดูนางงามแล้วตื่นเต้นมากนะคะ
บอกว่าเป็นการเปิดโลกใหม่เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ
เล่าถึงชีวิตของแตงโมอีกแง่มุมหนึ่งที่เราไม่เคยรู้
ก็คือลูกของคุณกติกเนี่ยมีเงินค่าเทอมอยากปิดบ้านไม่อยากเป็นหนี้
เพราะว่าอยู่ในภาวะเป็นหนี้แล้วมันเครียดนะคะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ นั้นน่ะก็มีนะ อันนี้พูดเลยว่า Wi-Fi อะที่ใช้อะ ได้ พูดได้พูดได้บ้านข้างๆเป็นบ้านลูกตาล โมทำไม Wi-Fi ไม่ชัดเลยอะเธออย่าบอกใครนะ ฉันนะใช้ Wi-Fi บ้านลูกตาล ยืมข้างบ้านเหรอ โมประหยัดเงิน เห็นไหมว่าข้าวให้กินมากินที่บ้านนานา ประหยัดเพื่ออะไรรู้เปล่า เขาอยากให้ ลูกอะมีเงินค่าเทอม อยากปิดบ้านอ่า อ่า ฮะเพื่อ อะไรอะพี่ เหรอ
ไม่อยากเป็นหนี้เขาเคยอยู่ในภาวะที่ตัวเองเป็นหนี้แล้วเครียด มันแย่เหลือเกินในการที่เป็นหนี้แล้วไม่มีงานแล้วไม่มีเงิน
โมประหยัดมากประหยัดที่ว่าเธอขายงานให้ฉันหน่อยสิ
โมเขาตอบขนาดนี้มันถูกไปเราไม่เอาดีกว่าไหม
เอาเธอฉันต้องจ่ายค่ารถเธอต้องจ่ายค่านู่นค่านี้
ลูกต้องเรียนอะไรก็ลูกลูกลูกโมให้ลูกขนาดนี้
ทำไม เขาไม่เห็นเลยเหรอว่าแบบลูกเธออะแต่โมรักประดุจดั่งลูกตัวเองอะ เออ อะฮะ
นี่ก็เป็นอีกมุมนึงนะคะที่เราไม่รู้นะคะ
คุณแอนนาก็ยังเล่าต่อด้วยว่าก่อนหน้านี้คนสงสัยค่ะ
ทำไมแตงโมไม่มีเงินเก็บเลยแตงโมเป็นคนไม่เก็บเงินเองเหรอหรือยังไงนะคะ
ซึ่งแอนนาก็บอกว่าตั้งแต่แรกสมัยก่อนเลย
ได้เงินมากี่บาทจากการทำงานคือให้คุณพ่อเก็บหมดเลยค่ะ
คุณพ่อก็เลยเป็นคนจัดการทุกอย่างมาโดยตลอด
แต่พอวันหนึ่งพ่อป่วยแตงโมก็มาจัดการตรงนี้เองแต่ว่าทำไม่เป็น
เงินที่มีอยู่ก็ใช้ไปกับการรักษามะเร็ง
และต้องยอมรับว่าโรคมะเร็งเนี่ยคือค่าใช้จ่ายมันสูงมากจริงนะคะ
ตอนหลังคุณพ่ออยากกลับมาอยู่ที่บ้าน
นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งค่ะที่คุณเอสุภาชัยปลดหนี้ให้
เพราะว่าช่วงนั้นคือคุณแตงโมประสบปัญหาหลายอย่างจริงนะคะ